เรื่องของเสียโป้กันหน่อยนะเสียโป้จากคนธรรมดากลายเป็นเน็ตไอดอลนะคะ
ชอบเสียโป้มากแล้วก็ติดตามผลงานของเสียโป้มาเรื่อย
ไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรแฟนคลับรายนี้รู้หมดนะฮะ
แต่ปรากฏว่าแฟนคลับรายนี้เขาป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เพจนะคะเขาอินบล็อกมาบอกว่าอยากให้เสียโป้มา เยี่ยมน้องชายเขาหน่อย
ปรากฏว่าไม่ทันค่ะเพราะว่าตัวเสียโป้ติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศ
แล้วสุดท้ายมาอีกทีคือน้องเสียชีวิตแล้ว
กลับจากที่ว่ามาเยี่ยมต้องกลายมาเป็นกราบศพแบบนี้นะคะ
โป้ก็คือนายอภิรักษ์ชัดอานนท์เดินทางไปที่วัดลาดบัวหลวง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะไปร่วมรดน้ำศพ
ผู้ตายก็คือนายประวิทย์มงคลนิมิตรหรือว่าชื่อเล่นว่าน้องอายุยี่สิบปี
เป็นแฟนคลับของเสียโป้เสียชีวิตด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายเนี่ย
บอกว่าอยากให้เสียโป้มาเยี่ยมน้องชาย
ที่อาการสุดลงทุกวันสักครั้ง
เพราะน้องชายชื่นชอบเสียโป้อย่างมาก
อยากจะพูดคุยแล้วก็อยากจะเจอหน้าสักครั้ง
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยตายไปแล้ว
โป้เปิดเผยความในใจแบบบอกว่าได้รับข้อความ
แล้วก็ตั้งใจจะไปหาคุณน้องผู้ตายเนี่ย
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมารีบบินกลับมาจากต่างประเทศ
แต่ปรากฏว่าช่วงเช้ามืดของวันนั้นมาทราบว่า
คุณน้องเนี่ยเสียชีวิตลงแล้วนะคะ
ก็เลยรู้สึกเสียใจอย่างมากที่มาหาน้องไม่ทัน
พร้อมย้ำนะคะว่าการช่วยเหลือสังคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเองไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วก็ไม่สนใจด้วย
ว่าใครจะมองว่าการช่วยเหลือสังคมเป็นการสร้างภาพ
คือลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายเนี่ยนะคะบอกว่า
ผู้ตายป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงมาตั้งแต่เกิด
ที่ผ่านมาผู้ตายชื่นชอบแล้วก็ติดตามเสียโป้จากสื่อต่าง
จนกระทั่งไปพบตัวจริงเธอก็เลยตัดสินใจโพสต์
ไปในอินบ็อกซ์ของเสียโป้แล้วก็เสียโป้เนี่ย
สุดท้ายแล้วก็ติดต่อกลับมาที่โรงพยาบาลเสนาบอกว่า
อยากจะมาหาน้องแต่ว่าสุดท้ายผู้ตายรอไม่ไหวแล้วนะคะ
คุณผู้ชมพิธีชาปนกิจศพเนี่ย
จะมีการจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้
ซึ่งทางเสียโป้เองก็ช่วยเงินไป ห้าหมื่น บาทนะคะ
จู่เสียโป้ก็กลายเป็นไอดอลเป็นคนดังขึ้นมาซะอย่างนั้น
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ปัญหาก็เยอะเหมือนกัน